ข่าวช็อกวงการบันเทิงนะคะสำหรับการสูญเสียของครอบครัว
ปีเตอร์คอปเดเรนดอลค่ะซึ่งได้สูญเสียน้องชายแท้ๆอย่างคุณ
ไมเคิลนะคะด้วยโรคมะเร็งกระเพาะระยะสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีรดน้ำศพที่วัดธาตุทอง
กับคุณพัทรวดีสันไทยพรค่ะ
เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมา ปีเตอร์ คอปดาเรนดอลและครอบครัว
เดินทางมายังศาลาสิงหาเสนีวัดท่าทองเพื่อร่วมพิธีรดน้ำศพ
พิธีรดน้ำศพไมเคิลคอปเรเรนโดน้องชายที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร
หลังเข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลาสองเดือน
ทางด้านเรมี่รบิดาภรรยาของไมเคิลยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า
โดยหลังเสร็จพิธีปีเตอร์ก็ได้เปิดใจว่า
การจากไปของน้องชายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด
แต่รับรู้ได้ว่าน้องชายอดทนและต่อสู้กับโรคร้ายอย่างเต็มที่แล้ว
สำหรับพิธีทางศาสนาครอบครัวจะตั้งสวดอภิธรรมศพเป็นเวลาเจ็ดวัน
และจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่สองธันวาคมนี้
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพภัทรวดีสันไทยพรรายงานจากวัดท่าทองค่ะ ขอบคุณคุณภัทริภัทรวดีสันไทย พรนะคะนั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่วัดธาตุทองนะคะซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปีเตอร์ด้วยนะ ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางครอบครัวยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทาง บันเทิงไทยรัฐนะคะคุณปีเตอร์จะให้สัมภาษณ์กับทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็เดี๋ยวติดตามบรรยากาศงานพิธีกันต่อไปนะคะ ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่กระทันหันพอสมควรนะคะ
เพราะว่าคุณไมเคิลเองป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะระยะสุดท้าย
ใช้เวลารักษาตัวอยู่สองเดือนแล้วก็เสียชีวิต

ใช่ตอนนี้ครอบครัวก็เหมือนกับยังทำใจไม่ได้นะคุณนะ
ก็แสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ